ในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวกันสดที่สภ.เมืองนนทบุรีเลยค่ะ
การสอบปากคำพยานที่วันนี้ตำรวจเชิญมาเพิ่มอีกสองรายนะคะ
คือคุณโมอามีนาแล้วก็คุณเบิร์ตซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของคุณแตงโม
มีความคืบหน้าในด้านไหนยังไงบ้างนะคะ
ไปติดตามกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะเชิญค่ะ

ที่หลายคนนะคะยังคงตั้งข้อสงสัยในหลายประเด็นค่ะ
วันนี้นะคะตำรวจพร้อมกับพนักงานพิสูจน์หลักฐาน
ก็ได้มีการแถลงข่าวถึงหลายสาเหตุนะคะที่หลายคนยังคลางแคลงใจค่ะ
ซึ่งก็รวมไปถึงเรื่องของปมการเสียชีวิตแล้วก็จุดที่มีการตกเรือของแตงโมด้วยค่ะ
หลังจากการเรียกเพื่อนแตงโมทั้งห้าคนมาตรวจร่างกายซึ่งวันนี้ค่ะ
ก็มีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจมาตรวจโดยละเอียด ให้กับทั้งห้าคนนะคะ
ใช้เวลาในการตรวจร่างกายนานกว่าสี่ชั่วโมงค่ะพันตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็ได้นั่งเปิดเผยถึงผลการตรวจร่างกายของนายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรหรือนายจ๊อบนะคะ
ก็บอกว่าพบว่ามีบาดแผลที่ฟกช้ำที่แขนและด้านหลังหัวไหล่ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับพันตำรวจเอกหญิงปณพัฒน์ณัฐสุมนนะคะ
หัวหน้ากลุ่มงานนิติพยาธิสถาบันนิติเวชวิทยาชี้แจงเพิ่มเติมว่าแผลที่ตัวของนายจ๊อบคาดว่าเกิดจากการกระแทกของแข็งบางอย่างค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าคือคือของแข็งชนิดไหนนะคะ ซึ่งก็ยังบอกไม่ได้ค่ะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร
แต่ไม่เหมือนการต่อสู้แน่นอนค่ะลักษณะรอยฟกช้ำนี้เกิด หลังจากเกิดเหตุการณ์วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่แตงโมเสียชีวิตนะคะ
ช่วงระหว่าง ห้าถึงเจ็ด วันค่ะซึ่งถือว่ายังอยู่ในห่วงเวลาของการตกเรือของแตงโมนิดาอยู่ค่ะ
รอยถลอกที่คอของนายจ๊อปนะคะก็มีขนาดใหญ่กว่าเล็บ
ตรวจจากความลึกของแผลนะคะก็มีขนาดใหญ่กว่าเล็บแต่
ซึ่งจากผลการตรวจร่างกายของ อีกสี่คนนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็มีการตรวจโดยละเอียดนะคะทางพนักงานพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ตำรวจนะคะก็บอกว่า ก็ยังมีการตรวจอยู่ค่ะ
โดยเฉพาะของนายแซนและนายปอนะคะที่มีภาพปรากฏตามสื่อ
ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจซึ่งยังไม่ได้สรุปข้อมูลค่ะ
ไปฟังเสียงผลการตรวจร่างกายกันค่ะ
ในวันนี้หลังจากการตรวจร่างกาย
การอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็จะมีการสอบสวนเพิ่มเติมบางส่วนนะครับ
ใครอยากจะให้การเพิ่มเติมอย่างไรก็
ก็พบคุณจ๊อบคนเดียวที่นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับ
อายุของบาดแผลเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ

ก็อยู่ในช่วงประมาณนั้นค่ะ

ค่ะใช่ค่ะ
รอยเกิดจากการถูกเล็บข่วนหรือถูกอะไรข่วนเราระบุได้ไหมครับ เป็นรอยถลอกนะคะ เป็นรอยถลอก ซึ่งถ้าถาม ลักษณะ

เป็นรอยถลอกที่ขนาดใหญ่กว่าเล็บไม่เข้ากับการถูเล็บขวด
ค่ะ เจอเฉพาะคุณจ๊อบคนเดียวค่ะ เจอทุกคนไหมคะ
ตำรวจยังได้พูดถึงข้อสงสัยจุดที่แตงโมพลัดตกเรือแล้วก็ความเร็วของเรือนั้นนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนทราบแล้วค่ะว่าจุดที่พลัดตกเรือนั้นอยู่จุดไหนค่ะ
ซึ่งก็สอดคล้องกับคำให้การของคนตกปลาที่เห็นเรือสปีดโบ๊ทขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็หักหัวเรือนะคะจุดนี้ห่างจากสะพานพระรามเจ็ดมาทางสะพานพระรามห้า
ในระยะทางประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตรค่ะ
ส่วนเรื่องของผลการผ่าชนสูตรศพของแตงโมเบื้องต้นนะคะ
พบว่าดาราสาวขาดอากาศหายใจเพราะพบในแขนงปอดหลอดลมกระเพาะอาหาร
มีน้ำมีโครนอยู่ค่ะซึ่งก็สรุปได้ว่าแตงโมเสียชีวิตจากการสำลักน้ำค่ะ
ส่วนเรื่องบาดแผลตามร่างกายที่มีแผลขวาเป็นร่องรอยขนาดใหญ่
แล้วก็ขาซ้ายมีแผลขนาดเล็กนั้นนะคะก็ยังบอกไม่ได้ว่าเกิดจากของมีคมชนิดไหนค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทจิรพัฒน์ยังพูดถึงคำให้การของทั้งห้าคน
จากการสอบปากคำเพิ่มเติมหลายครั้งนะคะจนถึงวันนี้นะคะก็ยังบอกไม่ได้ว่า
คดีจะสิ้นสุดวันไหนค่ะเพราะต้องสอบปากคำพยานเพิ่มอีก
ส่วนการให้ปากคำของแต่ละคนจะเปลี่ยนแปลงจนถึงขั้นต้องเข้าเครื่องจับเท็จหรือไม่นั้นนะคะ
ทางตำรวจก็ย้ำว่าไม่ต้องถึงขั้นต้องเอาเข้าเครื่องจับเท็จค่ะ
เพราะชุดสืบสวนมีวิธีการสอบสวนอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ตำรวจก็ยังได้เชิญพยานอีกสองปาก
นั่นก็คือโมอามีนาแล้วก็แฟนหนุ่มของแตงโมมาให้ปากคำเพิ่มเติม
กับพนักงานสอบสวนที่สพเมืองนนทบุรีด้วยค่ะ